ตอนนี้นะครับทางกรุงเทพมนาคมก็ประกาศให้พื้นที่อาคารดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นพื้นที่อันตราย
แล้วก็ประสานทางวิศวกรและก็วิศวกรรมสถานในการเข้าตรวจดูแลความปลอดภัยอย่างเต็มที่
ขณะเรื่องของสาเหตุนั้นนะครับก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อว่าสาเหตุเกิดจากการจุดทูบจุดเทียนหรือเปล่านะครับ
เอาละครับตรวจสอบประเด็นข่าวสารนี้กันนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เราตรวจสอบกันมาทั้งวันเลย
เป็นภาพเมื่อวันเมื่อวานนะฮะขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร และก็อาสาสมัครดับเพลิง ใช้รถกระเช้าขนาดใหญ่ครับ
ฉีดน้ำดับถ่านและก็แสงเพลิงบางส่วนที่ลุกไหม้อยู่ที่บริเวณชั้นบนของอาคารที่พักอาศัยความสูง เก้า ชั้น ภายในซอยนราธิวาสราชนครินทร์ สิบแปด นะครับ
โดยจากเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสิ้น ห้า คน แล้วก็มีผู้เสียชีวิต หนึ่ง คน
ผู้เสียชีวิตคือนางอังคณาไอซิริอายุ หกสิบแปด ปี ซึ่งเป็นภรรยาของนายวิกรมไอซิริอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดระนองนะครับ
ซึ่งได้มีการรายงานออกมานะครับจากผู้สื่อข่าวแล้วก็จากทีมกู้ภัยเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วคุณอังคณาเนี่ยนะครับก็ตอนแรกติดไฟอยู่ที่ชั้นสามและพยายามวิ่งหนีขึ้นไปที่ชั้นหกมาอยู่ที่ระเบียง
แต่ปรากฏว่ากลุ่มควันเนี่ยลอยพุ่งออกมาที่ระเบียงจำนวนมาก แล้วก็เชื่อว่าคุณอังคณาเนี่ยเสียชีวิตจากการที่สำลักควัน แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่นั้นก็เห็นภาพเหตุการณ์ แต่ก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปช่วยได้นะครับ เพราะว่าไฟโหมรุนแรง แล้วก็พยายามที่จะดับเพลิงอย่างเต็มที่นะครับ
เบื้องต้นเนี่ยมีพยานระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดจากการจุดธูปเทียนไหว้เจ้าในช่วงเทศกาลตรุษจีน ซึ่งตำรวจนครบาลบางโพงพางก็ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนเรื่องของรายละเอียดนะครับ
ซึ่งเบื้องต้นได้ประสานขอใช้พื้นที่ของวัดดอกไม้

เป็นสถานที่พักพิงชั่วคราวให้กับผู้ประสบภัย

เข้าตรวจสอบโครงสร้างอาคารว่าเป็นอันตรายหรือไม่ในช่วงสายของวันนี้ครับ
มันลุกจากชั้นสามแล้วก็ขึ้นไปชั้นสี่แล้วเร็วมาก คือเจ้าที่ก็เข้ามาเร็วนะครับแต่ทีนี้มันมันลมหรืออะไรเงี้ยมัน
เร็วมาก ด้วยวัสดุอุปกรณ์ของตัวอาคารด้วยไหมคะที่เป็นลักษณะอาคารเก่าเลยทำให้ไฟลุกลามได้ อ๋อก็ คงคงไม่ใช่หรอกครับมันเหมือนกับพวกนี้ก็จะเป็นแบบ built-in อะไอ้มันก็จะเป็นวัสดุเชื้อเพลิงได้ง่าย แล้วทางตัวอาคารเองมีการทำระบบป้องกันภัยเรื่อง อ๋อ
ทางอาคารนี้ต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าเราจะต้องตรวจสอบ
อันนี้มัน เกิดเหตุอย่างนี้มันก็เกิดได้
ซึ่งอาคารดังกล่าวก็ถือว่าเป็นอาคารที่สร้างมาแล้วกว่า สามสิบ ปี
แล้วก็มีการตกแต่งก่อสร้างเพิ่มเติมแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยกันเป็นครอบครัว
โดยการขออนุญาตขออนุญาตเป็นบ้านพักอาศัย
มีครอบครัวคนในครอบครัวแล้วก็คนงานอยู่ประมาณยี่สิบคน
ซึ่งเมื่อวานนี้ทางรองปลัดกรุงเทพมนครนะครับก็ได้พูดถึงเรื่องของการขออนุญาต
ก่อสร้างประเภทอาคารสำหรับใช้เป็นอาคารอยู่อาศัยรวมสูงแปดชั้น

ทางกรุงเทพมนครสำนักการโยธาเองก็ได้อนุมัติให้ก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ต่อมาเจ้าของอาคารยื่นเรื่องขอดัดแปลงอาคารเล็กน้อยเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งทางด้านของกรุงเทพมนครบอกว่ายังไม่ทราบรายละเอียดนะครับ

แล้วก็ผู้สิทธิ์ข่าวก็ถามว่าพื้นที่ทางเข้าออกอาคารมีลักษณะแคบ
มีผลในการพิจารณาอนุญาตก่อสร้างอาคารสูง แปด ชั้นในซอยแคบหรือเปล่า
แล้วก็มีการต่อเติมเป็น อ่า บางส่วนก็บอกว่าอาจจะต่อเติมไปถึงชั้น เก้า ชั้น สิบ
ทางด้านของรองประหลัดกรุงเทพมนครบอกว่า
เรื่องต้นการขออนุญาตก่อสร้างอาคารดังกล่าวถูกต้อง
แล้วก็เป็นไปตามข้อระเบียบของกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
แต่เมื่อวานเราได้สัมภาษณ์ทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชุปธรรมนะครับ
ก็บอกว่าจำเป็นที่จะต้องตรวจสอบนะครับว่า
อาคารดังกล่าวมีการขอใบอนุญาตในการต่อเติมเพิ่มขึ้น
จะเป็นชั้นดาดฟ้าหรือว่าจะเป็นห้องพักอาศัยอยู่หรือเปล่านะครับ
แต่ว่าเท่าที่ดูโครงสร้างตั้งแต่ชั้นสามชั้นสี่ขึ้นไปเนี่ย
ยังคงแข็งแรงอยู่เพราะว่าไฟไม่ได้ไหม้พื้นฐานโครงสร้างเหล็ก
โครงสร้างที่เป็นโครงสร้างที่มั่นคงนะครับ
แล้วก็อาคารแห่งนี้ถือว่าเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก

น่าจะเป็นไฟลุกจากกรณีของการเผาวัสดุอุปกรณ์อย่างเช่นเสื้อผ้าอย่างเช่นเตียงนอน
หรือว่าไม้กรุผนังมากกว่าเผาไหม้โครงสร้างของอาคาร
ก็ยังถือว่ายังปลอดภัยอยู่
แต่ว่าเศษวัสดุต่างหลังคงหลังคาก็ต้องมีการปิดล้อม
เพื่อจากการจัดเก็บให้เรียบร้อยนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งรายงานที่ขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
มีรายงานว่าตำรวจได้จับกลุ่มนายชัดชัยสิริโรธปัญญากุลอาสากู้ภัยแห่งหนึ่ง
พร้อมของกลางนาฬิกายี่ห้อฟิลิปปาเตะฟิลิปปาเต๊ะนะฮะ
สีทองหนึ่งเรือนมูลค่าประมาณสองแสนบาท
หลังจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เข้าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ
เมื่อเพลิงสงบได้ทยอยลงมาจากอาคารโดยตำรวจได้ทำการตรวจค้น
เจ้าหน้าที่ทุกคนกระทั่งพบนายชัดชัยพร้อมนาฬิกาดังกล่าว
อยู่ในถุงมือด้านขวาที่เจ้าตัวนั้นสวมใส่เองเลยนะครับ
ซึ่งจากการสอบถามนางสาวอุราวัลไอซิริเจ้าของอาคารก็ยืนยันว่า
นาฬิกาดังกล่าวเรือนนี้เป็นของนางอังคณามารดาที่เสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ครับ
ขณะที่นายชัดชัยให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาพร้อมบอกว่านาฬิกาน่าจะติดมาในถุงมือ
ขณะที่เข้าไปช่วยดับไฟในห้องของผู้เสียชีวิต
ซึ่งตำรวจก็ไม่ปักใจเชื่อในคำให้การ
จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปนะครับ